แล้วก็เป็นวัตถุดิบซุปเปอร์ฟู้ดที่เป็นที่นิยมก็คือตั๊กกะแตนนี่แหละค่ะ
ไม่ใช่ตั๊กกะแตนยงโยผูกโบทัศดอกจำปานะคะ
แต่เป็นตั๊กกะแตนที่พ่อค้าชาวกัมพูชาเนี่ยเอามาขาย
ตอนนี้นะคนไทยเนี่ยแห่ไปซื้อกันแทบจะหมดแล้วค่ะ
ไปที่ตลาดชายแดนช่องจอมเลยค่ะ
ที่นี่คึกคักมากค่ะพวกคุณค่ะ

และที่เห็นอยู่นี้คือพ่อค้าชาวกัมพูชานำตั๊กกะแตนสดมาขาย

นแตนแตนแตนแตนแต น โอ้ย

แต่แต่แต่แต่แต่แต่

ไปลงสไลเดอร์เลยละกัน

เห็นอย่างนี้แล้วคุณถามว่าไม่ได้นะ
เพราะว่าเขาซื้อขายกันเป็นร่ำเป็นสรร
มันเยอะนะ พ่อค้าแม่ค้าชาวไทยก็มากว้านซื้อกันไปสิ

แล้วก็แพ็คใส่กล่องโฟมเพื่อที่จะเอาไปขายนะคะ
พ่อค้าคนกลางเนี่ยเขาจะมารับซื้อในราคากิโลกรัมละ
ส่วนลูกค้าชาวไทยทั้งในจังหวัดสุรินทร์หรือต่างจังหวัด
เขาก็มารับซื้อขายแบบเอาไปขายต่อเช่นกัน
อย่างคุณโบรามชาวกัมพูชาบอกว่าช่วงนี้นะ
เป็นฤดูการของตั๊กกะแตนที่ออกมาให้จับปีละครั้ง
แล้วตั๊กกะแตนที่กัมพูชาเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่เป็นตั๊กกะแตนพันธุ์ดี
เออเขาก็เลยรวบรวมมาเอาใจกระสอบแบบนี้มา
เอามาขายต่อให้พ่อค้าแม่ค้าชาวไทย
ก็ขายส่งค่ะกิโลกรัมละ๑๗๐๑๘๐บาท
แต่ถ้าตัวเล็กหน่อยราคาก็ย่อมเยาว์ลงมา
นี่ราคาส่งแล้วเหรอ ร้อยเจ็ดสิบ ส่งแล้วพี่ดาว
โลละร้อยเจ็ดสิบแพงกว่าหมูอีกเห็นไหม
ก็เป็นไปได้นะคุณชิสาคุณพัสรา
เพราะเวลาเราไปซื้อคุณไปซื้อแบบว่าตั๊กกะแตนทอด
ที่ขายตามตลาดรถคงรถเข็น มันเท่าไหร่ล่ะไม่ ขีดละขีดหนึ่งก็ห้าสิบอยู่นะ จริงไม่มีแล้วนะยี่สิบห้าสิบขึ้นค่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าได้เยอะ ได้นิดเดียวแล้วยิ่งตัวใหญ่ๆมันก็อาจจะได้น้อยลงแต่ความอร่อยความมันอาจจะได้เพิ่มขึ้นแต่ถ้าใครบอกเออขอตัวเล็กๆได้ไหม
เขาก็มีขายถ้าตัวเล็กกิโลกรัมละ๑๓๐๑๔๐บาท
คุณโบรามย้ำด้วยนะบอกว่าพืชผักทางฝั่งกัมพูชาเนี่ย
เขานะดูแลอย่างดีไม่ใช้สารเคมี
จะใช้ปุ๋ยธรรมชาติ
เพราะหลายคนทานตะกะแตนแล้วกลัวว่าสารเคมีตกค้าง
ค่ะเขาก็เลยบอกเลยว่ามั่นใจได้ทางฝั่งกัมพูชา
เขาไม่เน้นใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยธรรมชาตินี่แหละ
ทำให้ตั๊กกะแตนอุดมสมบูรณ์ตัวอวบตัวใหญ่
แล้วก็ทานได้อย่างปลอดภัยมั่นใจ
เออและที่สำคัญนะคะคือส่งขายให้พ่อแม่พี่น้อง
ชาวไทยแบบ แทบ จะขาย ไม่ทันอะ อุ้ย คึกคักเพิ่ง เคยเห็นเขาส่งกันอย่าง นี้เลยนะ คืออัด
อัดน้ำแข็งลงไปอะ เออน็อกให้มันสดให้มันใหม่นะ
ส่งปลาเอาอย่างนั้นเลยนะ เหมือนนกกุ้งอะ
น็อกกุ้งน็อกปลาอย่างนั้นเลยอะ สุดยอด
แบบนี้ดีเลยไปลองทานกันดูแล้วกันเราให้เห็นถึงที่มา